รถกระบะคันหนึ่งนะคุณขับเร็วมาก
ทางขวาจะมาแบบผู้เร็วมากนะฮะ
แล้วมีคนอยู่ด้านหลังด้วยนะคุณขับเร็วขนาดนี้
ออกขวาแล้วก็เข้าซ้ายทันที
แล้วท้ายที่สุดไปชนกับรถกระบะอีกคันเข้าอย่างจัง

ซึ่งมีคุณยายเป็นคนขับหลานชายอายุเจ็ดขวบ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่คุณจังหวะชนเนี่ยฮะ

แล้วดูคนที่นั่งอยู่หลังท้ายรถกระบะสิคุณ
ยังมือเหนียวนะไม่ถูกเทกระจาดนะ
แต่ว่าคนขับรถกระบะที่ขับออกมา
เลนซ้ายสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ถูกชนนะคุณ
เป็นคุณยายเป็นผู้ขับรถมีหลานชายอายุเจ็ดขวบนั่งอยู่ด้วย
ทั้งคู่หมดสติเลือดไหลจากปากและจมูกคุณ

นี่ครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนายอัธพล
รวยยิ่งชาวนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งเขาขับรถอยู่บนถนนสายท่าสารานครศรีธรรมราช
ช่วงบ้านสะบัวตำบลท่าสาราอำเภอเมืองท่าสารา
ขาเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช
และจับภาพเหตุการณ์ชัดเจนเลย
คุณว่าคนขับรถกระบะคันนั้นเร็วไหม

ออกขวาเข้าซ้ายปาดหน้าคันอื่น
ท้ายที่สุดไปชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง
หมายเลขทะเบียนนะครับพพคควายเจ็ดเก้าเก้าสี่นครศรีธรรมราช
สภาพรถที่ถูกชนพังยับเยินนะฮะ
ในรถอย่างที่บอกไปมีผู้หญิงกับเด็กอยู่นะครับ
ผู้หญิงก็คือนางแสงระวีชายเขียวอายุห้าสิบแปดปีผู้เป็นยาย
แล้วก็หลานชายคือเด็กชายรัชชานนท์ชายเขียวอายุเจ็ดขวบ
พลเมืองดีเจ้าหน้าที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นสภาพรถแล้วคุณแล้วก็เห็นสภาพร่างกายของคุณยายและหลาน
คุณยายเลือดออกปากสลบหมดสติไปนะครับ
ส่วนหลานคุณเด็กน้อยเจ็ดขวบหัวปูดโนมาก
มีเลือดออกปากออกจมูกและหมดสติด้วยนะครับ
ก็ตำรวจตรวจสอบจากคลิปหน้ารถที่เมื่อกี้เป็นหลักฐานชัดเจนนะฮะ
ก็คาดว่ากระบะที่บรรทุกมะพร้าวน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนครับ
คุมตัวผู้ขับขี่ไปสอบปากคำสพท่าสารา
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งยายและหลานตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุนะคุณคนที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ย
ตกอกตกใจว่าตัวเองรอดชีวิตมาได้เหมือนกัน
เพราะว่าเกาะขอบเกาะคอกของรถกระบะไว้อย่างแน่น

ไม่งั้นถูกเหวี่ยงตกมากระแทกพื้นอีกอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นะครับทีมข่าวของเราก็ติดตามเรื่องนี้
พนักงานสอบสวนสพท่าสาราเปิดเผยนะฮะว่า
ยายหลานยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
เนื่องจากอาการนั้นยังสาหัส
ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์บรรทุกมะพร้าวก็คือนายสุชาติรันจวนกิจ
หลังจากเกิดเหตุก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
แสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุ
ก็ยอมรับว่าเป็นผู้ขับขี่รถยนต์
คันที่ชนท้ายรถกระบะสองยายหลานจริง
ขณะที่การตรวจเลือดเพื่อหาปริมาณแอลกอฮอล
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลนะคุณ
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหายังไม่ได้ดำเนินการ

คลิปจากกล้องหน้ารถยนต์ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ตำรวจ
นำมาเป็นหลักฐานในการแจ้งข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดีกับนายสุชาติผู้ขับขี่รถยนต์
กฎของกฎหมายต่อไปนะครับ

ท้ายที่สุดเกิดเหตุจริงด้วยเราก็ลุ้นนะเรื่องของอาการของคุณยายและหลานด้วยนะ